เดี๋ยวไปดูที่รบบุรีค่ะจากเมื่อวานนี้ที่มันมีคนร้ายเป็นพวกโจรปกติ
เราจะเห็นแต่ขโมยสายไฟ รอบนี้ขโมยไอ้ตัวน็อตยึดเสาไฟฟ้าแรงสูงไปขายอะค่ะ ครับ
คุณผู้ชมจนกระทั่งเป็นเหตุให้เสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะคะ
ซึ่งรับน้ำหนักไอ้พวกสายไฟสายเคเบิ้ลต่าง
ล้มระเนระนาดกว่าห้าร้อยเมตร

เจ้าหน้าที่ต้องปิดถนนกว่าหนึ่งกิโล ฮะ
เพื่อทำการปรับปรุงแล้วก็ดูแล
เพราะว่าเห็นบอกว่าแล้วไฟลุกไหม้ด้วย
โอ้แล้ว ช่วงนี้ลม แรงด้วยไงอากาศเย็นๆอีกรอบไง โอ้โ ฮ

แล้วคือตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ไม่มีน็อตยึด
เพราะว่าคนร้ายขโมยน็อตไป
พอเจอลมแบบนี้ก็ล้มระเนละนาดยาวเลยนะคะ
เห็นบอกว่าความเสียหายเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย

เสาไฟส่องสว่างก็หักอีกสามต้น
บ้านเมืองของชาวลพบุรี
ชาวบ้านในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลบบุรีเนี่ย

เดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้กว่า สองพัน ครัวเรือนนะคะ
ขณะที่ล่าสุดนะคะเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ลงพื้นที่
เพื่อไปซ่อมแซมปรับปรุงตรงนี้แล้วนะคะ
โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่กว่าหกทีม
ไปดำเนินการตัวเสาไฟโยกเสาไฟย้ายเสาไฟ
เพื่อให้ชาวบ้านได้มีไฟฟ้าใช้อย่างเร่งด่วน
จนกระทั่งตอนนี้มีรายงานว่า
สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับชาวบ้านได้ทุกพื้นที่แล้วนะคะ
เบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาท
และต้นเหตุก็มาจากไอ้คนร้ายที่มีการขโมยหัวน็อตตัวน็อตที่ยึดเสาไฟนี่แหละ
เขาก็รับน้ำหนักไม่ไหวสิคะเสาไฟก็ล้มระเนระนาดแบบนี้
การไฟฟ้าก็ให้ในส่วนของนิติกรนะคะเข้าแจ้งความที่สภ.ลพบุรีแล้วแหละ
เพื่อตามล่าโจรแสบมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ชาวบ้านก็เดือดร้อนทรัพย์สินราชการของการไฟฟ้าก็เสียหาย
ไหนจะภาคเอกชนพวกสายเคเบิ้ลต่างก็พังเสียหายทั้งหมดด้วย
อย่าหาทำนะคะเห็นใจชาวบ้านค่ะ